เอาล่ะคุณผู้ชมครับเป็นคนหนึ่งหรือเปล่า
ก๊อฟด้วยปุ้ยด้วย ที่นอนเล่นมือถือไปแล้วชาร์จไปด้วยเคยไหม ครับ
ก็น่าจะบ่อยอยู่ เคยไหมทุกวัน อย่างนั้นปุ้ยต้องดูความสมบูรณ์ของอุปกรณ์ให้ดีโดยเฉพาะสายชาร์จนะ
เพราะว่าข่าวนี้ครับคุณผู้ชมครับถึงขั้นเสียชีวิตจริงจังนะข่าวนี้
นักเรียนหญิงมสามกลับจากโรงเรียนเข้าห้องนอนน้องไปเล่นโทรศัพท์มือถือชาร์จไปด้วย
คือสายเมนชำรุดญาติญาติเตือนแล้วหนูเอ้ยอย่าเล่นอย่าเล่นสายมันเสียแล้ว
ไฟช็อตน้องเสียชีวิตปั๊มหัวใจกันอยู่เนี่ ยฮะคุณผู้ ชมครับเดี๋ยวเราไปเคสนู้นต่อ
หน่วยกู้ภัยสว่างพรกุศลจุดบ้านเพ ได้รับแจ้งว่ามีเหตุคนถูกไฟช็อตหมดสติก่อนนะฮะ
ก็เลยรีบไปที่เกิดเหตุเป็นบ้านเช่าไม่มีเลขที่ในหมู่สองข้างธนาคารกสิกรไทย
ตะบนเพอำเภอเมืองระยองครับพอไปถึงไปเจอผู้บาดเจ็บนอนหมดสติอยู่
อยู่ในห้องนอนนะครับจึงใช้อุปกรณ์ช่วยปั๊มหัวใจ
แต่ไม่มีการตอบสนองจึงประสานรีบนำเธอส่งโรงพยาบาลระยองอย่างเร่งด่วนเนี่ยครับ
มาถึงแล้ว ญาติเล่าบอกว่าผู้บาดเจ็บคือนางสาวกรกมลวงศรีแก้วอายุสิบหกปี
เป็นนักเรียนชั้นมสามของโรงเรียนแห่งหนึ่งเธอกลับจากโรงเรียนในช่วงเย็นก็เข้าไปนอนเล่นโทรศัพท์มือถือในห้องนอน
จนพี่ชายเนี่ยตอนไปเจอเนี่ยเป็นแบบนี้แล้วครับคุณผู้ชมเห็นข้อมือน้องไหมครับ
ไม่หายใจแล้วครับก็เลยตะโกนเรียกเพื่อนบ้านให้รีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยชีวิต
แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลแต่คุณผู้ชมครับ คุณหมอบอกว่า น้องเนี่ยหยุดหายใจมาแล้วเป็นเวลานานไม่สามารถจะยื้อชีวิตเอาไว้ได้ฮะ นะครับ
ญาติญาติยังเล่าอีกว่าเป็นสายชาร์จโทรศัพท์เนี่ยที่ชำรุดแล้วชำรุดมานานแล้วด้วยบอกให้เลิกใช้เลิกใช้ลูกเอ้ยนะครับ
เพราะมันเก่าแต่น้องก็ยังใช้อยู่ครับคาดว่าสายไฟที่ต่อ ชาร์จโทรศัพท์เนี่ยมันช็อตก่อนช็อตที่ตัวเครื่องช็อตที่ตัวสายแล้วไฟมันแล่นเข้าสู่น้องไงฮะ ทำให้น้องเสียชีวิตครับ
คุณหมอที่โรงพยาบาลระยองนะครับจะชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งแล้วจะมอบศพนะครับให้ครอบครัวเนี่ยนำไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนี่คือเรื่องที่อยากมาเตือนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของปัจจัยที่ห้า ในชีวิตประจำวันเราทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่ใช้มือถือนะครับอย่าชาร์จไปเล่นไค่ะ ปฮะไม่นอนช็อตก็ระเบิดข่าวออกเนืองๆเลย